ของน้องดอมดวงเพชรพรม เทพ นะคะอ่าหลายคนก็นึกออกแล้วจำได้แล้วโอ้ เสียดาย
หนึ่งในสิบสามนักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ที่เคยติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
แล้วตอนนั้นก็ช่วยกันจนรอดชีวิตออกมาได้วันนี้มีข่าวเศร้าคือน้องเสียชีวิตแล้ว
ที่ประเทศอังกฤษจากอุบัติเหตุนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นการเปิดเผยใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ที่ชื่อว่าสุพัฒนพงศ์เมธิโกเป็นพระอาจารย์ของน้องดอม
ซึ่งโพสต์เฟซบุ๊กของท่านนะคะบอกว่าน้องดอมเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
บอกว่าเมื่อเช้านี้โยมยายของเจ้าดอมหมูป่าอาคาเดมี่มาใส่บาทพระ
แจ้งว่าน้องเสียชีวิตแล้วบ้านน้องอยู่ใกล้วัดเป็นเด็กดี
ตั้งใจเรียนมากสวดมนต์เก่งตอนติดถ้ำหลวงโยมยายก็ออกมาใส่บาทขอพรพระทุกวัน
ขอให้น้องรอดขอให้มีปฏิหารอุตส่าห์รอดพ้นจากติดถ้ำหลวงมาได้
เรียนโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่จนได้ทุนไปเรียนกีฬาต่อที่ประเทศอังกฤษ
โยมยายแจ้งว่าเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุขอให้ดวงวิญญาณเจ้าดอมไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยเป็นที่ทราบกันนะคะจากโพสต์นี้ว่าน้องดอมที่เรารู้จักกันนั้นได้เสียชีวิตแล้ว
เพจมูลนิธิซิโก้เองก็โพสต์แสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยจากการจากไปของน้องดอมนะคะ
รายละเอียดสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวทางมูลนิธิซิโก้จะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่อยู่ในถ้ำหลวงด้วยกันก็มีการโพสต์เช่นเดียวกันนะคะไว้อะไรกับการจากไปของน้องดอมนะคะ
เนี่ยค่ะบอกว่าจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปค่ะอนาคตกำลังไปได้สวยเลยนะคะ ฮะ
ทีมข่าวของเราที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยไปที่ตลาดสายลมจอยซึ่งเป็นบ้านพักของน้องดอมอยู่กับปู่กับย่า
ก็ได้ไปคุยกันเนี่ยค่ะเขาก็เปิดเป็นร้านขายของนะคะบอกว่าข่าวการเสียชีวิตของน้องดอมเนี่ยเป็นความจริงแหละ
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดอะไรได้รอหน่วยงานจากกรุงเทพประกาศเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พ่อแม่ของน้องดอมเองแยกทางกันมาหลายปีแล้วแล้วก็น้องดอมก็ไปเรียนฟุตบอลที่ต่างประเทศ
จะแสดงหนังหมูป่ากับบริษัทที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ก็ได้เปิดใจนะคะหลังจากทราบข่าวร้ายนี้นะคะ
แล้วก็เสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก
เพราะว่าน้องดอมเนี่ยกำลังไปได้ด้วยดีนะคะ
ซึ่งกำลังจะไปเรียนต่อที่อังกฤษก็ยังมาลา
แล้วก็สร้างความภูมิใจให้กับทีมแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะครับ แต่ตอนนี้ก็ช็อกมากยังตั้งหลักกันไม่ได้ครับ ก็ก็อย่างที่รู้ว่าคนจะรักน้องแล้วก็ติดตามน้องเขาเยอะครับคือรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบอะไรเลยนะครับก็ยังช็อกอยู่ครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในอาการ
กเศร้าเสียใจหมดครับก็ให้กำลังใจกันก็ปลอบใจกันก่อนครับช่วงนี้
เพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดอะไรมากจากอย่างเป็นทางการนี้ยังไม่มีรายละเอียดมาครับ
ค่ะพ่อของน้องดอมตอนนี้ก็กำลังประสานกับหน่วยงานภาครัฐอยู่นะคะ
อีกคนนึงที่มีความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็คือโค้ชเอกค่ะ
บอกว่าดอมนายจะอยู่ในความทรงจำของโค้ดทุกคน
ดอมจะเป็นแบบอย่างของความเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมย่อท้อบนเส้นทางฟุตบอล
ให้กับน้องในทีม หลับให้สบายสู่ภพภูมิที่ดีครับ
ดอมดวงเพชรพรมเทพอดีตหนึ่งในสมาชิกสิบสามหมูป่า
กับครอบครัวของน้องดอมด้วยครับนะ
ก็คือ ไปตามความฝันนะคะสุดท้ายก็ได้ไป ไปเรียนฟุตบอลที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ก็เป็นข่าวร้ายที่ได้รับรู้ว่าน้องดอมจากไป
เดี๋ยวรอการแถลงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของมูลนิธิซิโก้ค่ะ